ฟุตบอลมาต่อกันที่วงการวอเล็กบอลกันบ้างนะคะ
ก็มีการแข่งขันวอเล็กบอลชายหาดระดับ
แล้วก็จะแข่งขันกันในช่วงเดือนหน้านี้เมษายน
ก็มีการแถลงข่าวไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
โดยในงานแถลงข่าวค่ะก็มีนายสมพรใช้บางอย่างนะคะ
นายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย
ก็ร่วมกับสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีนี่แหละค่ะ
แถลงข่าวการแข่งขันวอเล็กบอลชายหาดสองรายการนะคะ
ซึ่งก็จะจับขึ้นที่จังหวัดสตูนนะคะ
อำเภอระงูวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด เมษายน
ส่วนอีกหนึ่งรายการที่จะแข่งขันกันนะคะ
แข่งขันกัน สิบสี่ถึงสิบเจ็ด เมษายนสงกรานต์เลยนะ
ก็ถือเป็นรายการที่เก่าแก่ที่จัดต่อเนื่องกันยาวนานกว่า สิบเก้า ปีแล้วค่ะ
ซึ่งนายสมพรก็บอกนะคะว่าการแข่งขันวอเล็กบอลชายหาดของไทยในปีนี้ก็นับว่าได้รับความสนใจค่ะ
เฉพาะรายการที่ป่าบาราจังหวัดสตูนนะคะ
แล้วก็หวังค่ะว่านักกีฬาของไทยทั้งทีมชายและทีมหญิงทั้ง สิบหก คน
โชว์ผลงานได้ดีในทั้งสองรายการที่จะแข่งขันกันค่ะ

รายการแรกที่จังหวัดสตูลก็จะเริ่มวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด เมษายน ส่วนที่สงขลาก็ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เมษายนนะคะ
นอกจากนี้ค่ะนายสมพรก็ยังพูดถึงกระแสข่าวการปรับลดทีมวอเล็กบอลในไทยแลนด์ลีกฤดูกาลหน้าว่าตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณา
ซึ่งฤดูการหน้าตอนนี้ยังคงเดิมอยู่ที่ แปด ทีมนะคะทั้งทีมชายและก็ทีมหญิง
แต่ว่าสมาคมก็จะค่อยๆดูพัฒนาการของทีมโซนท้ายตารางว่าถ้าไม่มีการพัฒนาหรือเสริมผู้เล่นต่างทีมชาติเข้ามาบ้างก็เป็นไปได้ว่าในฤดูกาลต่อไปอาจจะปรับลดจากแปดทีมเหลือเพียงหกทีมค่ะ